ประเทศไทยก็ยังไม่ ปลอดการปฏิวัติถูกไหมขอย้ำว่าอีกนาน

ผู้ที่เป็นหลัก ของบ้านเมืองก็คือทหารนะครับ ค่ะ

บอกว่าในเดือนมิถุนาในปีนี้จะเกิดการปฏิวัติ

ในมุมมองของโหนคมช วารินบัววิรัตเลิศเนี่ยฮะ

จะเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติขึ้นไหมครับอาจารย์
ผมไม่เห็นภาพปรากฏ นะครับ
ภาพไม่ปรากฏ ถ้าภาพไม่ปรากฏก็คือไม่มี

ห่วงเวลานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่า
ก็กำลังไปได้ด้วยดีนะครับ
คนไทยของเรานะอย่างที่ผมบอกนะ
เมื่อทุกอย่างคลี่คลาย
เขาก็จะเหมือนทะเลาะกัน

เหมือนกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละครับ

เดี๋ยวก็ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ

ในเรื่องของปฏิวัติตัวเองนะครับ

สองทางเลยไม่มีใครปฏิวัติแล้วไม่ปฏิวัติตัวเอง
ไม่มีเหตุการณ์ที่จะต้องทำแบบนั้นนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้ทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายนะครับ
ในเรื่องการขับเคลื่อนต่างๆของ
ชาติบ้านเมืองก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ
แล้วเราเราก็ต้องดูนะครับเราต้องดู ครับ
ภาพที่ผมเห็นตั้งแต่หลวงปู่เปิดมาตั้งแต่สี่
แล้วผมก็บอกว่าก็ถามหลวงปู่ว่า

ท่านว่ามีแต่ไม่ใช่ในห้วงเวลานี้
หรือในห้วงเวลาใกล้นี้

อีกนานนะท่านบอก ครับฉะนั้นมิถุนาไม่มี มีด้วยเหรอ
มิถุนาไม่มี ถ้า ท่าน ผู้นำผู้ นี้อยู่ ก็ไม่มีอ๋อแต่ ย้ำ อีกทีว่ามีปฏิวัติแน่นอน
มีแน่แต่โอ้โหอีกนาน อีกนาน ขอย้ำว่าอีกนาน ประเทศไทยก็ยังไม่ ปลอดการปฏิวัติถูกไหมฮะ
ไม่ ปลอดไม่ ยังไงก็ตามนะครับเพราะผู้ที่รักษาชาติบ้านเมืองนะครับอาจารย์ มัน
ผู้ที่เป็นหลัก ของบ้านเมืองก็คือทหารนะครับ ค่ะ